แรกวันนี้พาไปดูคุณผู้ชมเรื่องของการปล้นร้านทองกันหน่อย
ว่าปล้นก็ไม่ถูกแหละเพราะว่าเป็นโจรหนุ่มที่
บุก เดี่ยว ไป ที่เรา พาดหัวไป เออบุกเดี่ยวแล้วก็คือดูแล้วยังอายุอานามไม่ได้เยอะอะค่ะ ค่ะ
แล้วมันมีช็อตแป๊กด้วยนะมันมีช็อตแป๊กแล้วรอบนึงด้วยนะ
คือเขาทำทีเข้าไปขอดูทองก็เลือกเส้นเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
ที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้นี่แหละคือคนร้าย
เขาก็บอกขอดูทองเส้นหน่อยเป็นสร้อยคอก็หยิบมาคลองไว้ที่มือ
หนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นทีนี้ทางมุมซ้ายคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีลูกค้าอีกสองคน
เห็นไหมเนี่ยคล้องไว้ที่มือประมาณสักสี่ห้าเส้นได้แล้วอะค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูนะเขาวิ่งไปทางประตูเลยกะว่าเดี๋ยวจะวิ่งออกไป
คือคว้าแล้วจะวิ่งหนีอะค่ะ ประตูเปิดไม่ได้ค่ะ
มันเป็นประตูอัตโนมัติอันนี้คือช็อตแป๊ก

ไอ้คว้าแล้ววิ่งหนีตรงนั้นว่าตกใจแล้วนะ
ไอ้ช็อตเดินกลับเอาทองมาคืนแล้วพูดว่าล้อเล่น

เนี่ยช็อตแป๊กของเขา เนี่ยชนปึ้งเลย
เติ้งเสร็จปุ๊บกลับมาวางโทรบอกล้อเล่น

แล้วก็เดินถอยไปทำทีแบบเคอะเขินพนักงานอะ
คนที่คุยกับเขาตอนแรกเริ่มรู้สึกแล้วล่ะว่า
เจตนาไม่ดีแต่ทีนี้ลูกค้าก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าเจตนาไม่ดี
เลยจะออกจากร้านพนักงานอีกฝั่งนึงอะค่ะ
ไม่รู้อีโน่อีเหน่ไงก็กดเปิดประตูให้ลูกค้าฝั่งนู้นออกไป
โจรเห็นได้ทีกระโดดข้ามเคาน์เตอร์เอามือคว้าทองซะไอ้แผ่นห้อยทองหลุดเลยอะ
แล้วก็วิ่งหนีตามประตูที่ลูกค้าเพิ่งจะเปิดออกไปเลย
จังหวะที่เปิดประตูให้ลูกค้าเขาออกไปอะ

แล้วลูกค้าพยายามจะดันประตูปิดให้ด้วย

ด้วยน่ะเห็นไหมเออไวแล้วก็ขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ร้านทองที่อยู่
บริเวณลานจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้าย่านวังหิน
ระหว่างซอยลาดพร้าววังหินเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็แปดสิบถนนโชคชัยสี่ค่ะ
คนร้ายเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะอายุประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบปี
สูงประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตรนิด

ไม่ปิดบังใบหน้าอะไรเลย

ผู้ชายคนนี้ทำทีมาขอดูสร้อยคอทองคำห้าบาทสองเส้น
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในเหตุการณ์ในคลิปนั่นแหละค่ะ
คว้าแล้วก็วิ่งไปกระแทกกับประตูอัตโนมัติที่มันไม่เปิด
แล้วก็เดินกลับมาบอกล้อเล่น
เอาวางเอาสร้อยทองมาวางคืนให้

พนักงานที่คุยกับเขารู้แล้วว่าเจตนาไม่ใช่ล้อเล่นแน่นอน
ส่วนลูกค้าที่อยู่ข้างอีกสองคนก็รู้สึกว่า
มันดูมีเหตุการณ์ที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นแล้วล่ะ

พนักงานที่คุยกับลูกค้าสองคนนั้นนะคะ

พอลูกค้าจะออกก็กดเปิดประตูให้ลูกค้าออกไง
ผู้ชายคนนี้สบโอกาสก็เลยไปเลยค่ะ

หยิบสร้อยทองสี่บาทไปได้ตั้งหกเส้นนะคะ

มูลค่ารวมกว่าห้าแสนบาทนะคะ
รถที่เขาใช้ขี่หนีไปเนี่ยเป็น

คนขายเนี่ยเจ้าของร้านทองเขาบอกว่า

เพราะว่าตอนที่ทำทีมาเลือกทองอะ
ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเหมือนส่งไลน์ส่งไปถามเพื่อน
ส่งไปแชทคุยกับเพื่อนด้วย

ว่าก่อนเกิดเหตุเห็นคนร้ายคนนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าร้านแล้วก็เข้าไปในร้าน
ระหว่างนั้นเขาก็กำลังเดินตรวจตราอยู่ที่ลานจอดรถ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนตะโกนลั่นเลยค่ะ

แล้วก็เห็นผู้ชายสูงขาวคนนี้

เขาก็ตะโกนบอกให้หยุดแล้วพยายามวิ่งไล่ตามแล้วอะ

มาจอดหน้าร้าน อืมแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ ผมก็บอกหยุดหยุดหยุดแล้วผมวิ่งตามไปเขาก็ขับเลี้ยวไปนู่น วิ่งตามครับแต่ไม่ทันครับ ครับ ไป พอเห็นวิ่งออกไปพี่ทำไงต่อวิ่งตามไหม หรอหรอ เขาหลบหนีไปทางด้านไหน
ทางด้านนี้ครับ ครับทางนี้เห็นชัดครับ ครับ ครับแต่ ครับ เต้นครับ ไปแยกวังหิน เจอแล้วชี้ได้เลยว่าใช่ จำได้จำหน้าได้ ก่อนหน้านี้ ไม่เคยมาเลย ตื่นเต้นไหมกลัวไหม ที่วิ่งไปไม่กลัวเหรอเพราะว่าเขามีอาวุธอาวุธอะไร